ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะซึ่งเรียกว่าโอ้โห ต่อมสาระของชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองชาวบ้านสามชาวบ้านสี่เนี่ยทำงานกันทันที
เอาจริงปีใหม่มาใต้ตาไม่ได้พักเลยนะคะ
ไม่ได้พัก สาระกันล้วนๆเลย ขอโทษที

มันมีประเด็นก็คือเรื่องราวของคุณดิวอริสราเนี่ยนะครับ
ก็ได้มีการออกมาเปิดประเด็นนะฮะบอกว่ามีพี่น้องตระกูลบอ
มีพี่น้องสี่คนผู้ชายหมดชื่อเล่นบ่อใบไม้ทั้งบ้าน
ว่าวงการเว็บพนันออนไลน์น่าจะไปร่วมงานกันทั่วหน้าและคนมี
ชื่อเสียงมาร่วมงานกันเยอะสายสืบตำรวจใดๆทำงานด้วย
ครับมีข้อมูลอยู่แล้วอยากรวบใครรวบเลยฝากนักสืบ
และผู้มีประสบการณ์เนี่ยทำงานด้วยค่ะปลไม่ผิดที่มีความรักและแต่งงาน
แต่ผิดที่ทำธุรกิจสกปรกไม่ขาวผิดกฎหมายและกล้าจัดงานใหญ่โต
ในขณะที่คนอื่นถูกจับกันโชว์ความรวยที่ได้มาจากเว็บพนันที่หลงที่หลอกเงินคนไทย

ล่าสุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็ในโลกโซเชียลนะก็เปิดวาร์ปกันนะฮะ
พี่น้องตระกูลบอ นะครับก็เหมือนกับว่ามีการพุ่งเป้าไปที่หนุ่มคนหนึ่งนะครับ ค่ะ
ชื่อว่าคุณเบนซ์ ไฮโซเบนซ์เนี่ยนะฮะคือเบนซ์เดมอนฮะเป็นนักแข่งรถเจ้าของรถหรูในคันเดียวในไทย ค่ะ
ซึ่งก็มีเรียกว่าเบนท์เดมอนเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ต่างนานาเยอะแยะมากมายนะครับ
มันจะเป็นการแข่งรถนะฮะเป็นช่างภาพอิสระรวมถึงธุรกิจร้านอาหารผับปลาต่างๆนานา

โดยเบนส์เดมอนเองเนี่ยนะฮะเคยตกเป็นข่าวดังในอดีตนะฮะ
หลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับดิวอลิสลานี่แหละ
ซึ่งเป็นหญิงเป็นฝ่ายที่โพสต์เนี่ยแหละฮะ
คือในแคปชั่นหวานต่างนานามีการติดแฮชแท็กหวานในครั้งนั้นด้วยนะฮะ
จนกระทั่งเป็นกระแสในปีหกสามจากนั้นครับช่วงปลายปีหกสามเหมือนก็จะจบกันไปแล้ว
หลังจากมีกระแสฝ่ายหญิงนั้นเลิกลาก่อนจะเปิดตัวรักใหม่นะฮะ
ทำให้เบ้นเนี่ยโพสต์เคลียร์ชัดเจนตอนนั้นนะครับ
บอกว่าไว้พบกันใหม่ในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม
มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ทนอยู่กับสิ่งที่ทำร้ายตัวเอง
พร้อมต้องบอกด้วยว่าตัวเองสบายดีขอบคุณทุกคนที่รักและห่วงใย
นี่คือโพสต์ของอืม ของเบน เบนเคยโพสต์ไว้แบบนี้
เรื่องนี้นะฮะพลตำรวจตรีนิเวศอาภาวสินท่านก็เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวน
สอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหลังจากที่ทราบกระแสข่าวนี้นะฮะ
ก็ได้มีการสั่งการครับให้ตำรวจชุดสืบสวนรวบรวมข้อมูลและตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเป็นยังไงบ้าง
แต่จะมีการเชื่อมโยงไปถึงแฟนเก่าของดาราสาวคนนี้หรือเปล่าเนี่ยต้องติดตามดูนะฮะ
ต้องลองดูว่าจะไปมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องของเว็บพนันออนไลน์
หรือว่าเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งตำรวจเองบอกว่า

เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปตามตัวมาก่อนนะฮะ
หากพบว่าผู้กระทำความผิด
เดี๋ยวดำเนินคดีตามกฎหมายให้ เนี่ยครับทางฝั่งของผู้สื่อข่าวก็
รายงานนะบอกว่าคนใกล้ชิดของดิวออกมาเปิดเผยบอกว่า
คิดว่าหลายคนคงรู้แล้วว่าคนที่ดิวนั้นพาดพิงคือใคร
คาดว่ายังมีข้อมูลอีกเยอะที่รู้อีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้พูด
คร่าวๆครอบครัวนี้เปิดธุรกิจบังหน้า ส่วนเหตุผลที่ออกมาพูด
น่าจะเป็นที่อีกฝ่ายหนึ่งอวดอ้างว่ารู้จักตำรวจและอวดว่ามีแบ็คเป็นผู้มีอิทธิพล support อยู่
ทั้งที่เรื่องจริงเป็นแค่คำอ้างชอบเบ่งเท่านั้นเอง
แรงเนอะ คือเปิดมาแรงมาก ปั้งแบบปั้งเลยอะ
แต่ตั้งแต่เมื่อวานนี้ใช่ไหมตั้งแต่เมื่อวาน
แต่คือหลายคนก็สงสัยว่าแบบอยู่ทำไมเปิดอยู่มาเปิดประเด็นใหญ่
ใช่ขนาดนี้อะไรอย่างนี้ แล้วมันน่าอันตรายด้วยเหมือนกัน
อ่าฮะ ก็ ต้องไปดูว่าใช่บ้านนี้หรือเปล่าที่แน่ อืม
ก็งานเขาเลื่อนแล้ว งาน งานแต่งอะเหรอคะ? จริง อืม
ได้ข่าวว่าเลื่อนแล้ว มี ข่าวมานะต้องบอกมีข่าวมาว่าอย่างนั้นว่าเลื่อนแล้ว โอ้โ ห
สองมกราเมื่อเลื่อนแล้ว โอ้ก็ต้องเลื่อนแหละกระเทือนอยู่นะคะ
หลังจากมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น อืม เนาะ เลื่อน อืม
แต่น้องดิวเขาไปไต้หวันแล้วใช่ไหมคะ อยู่ไต้หวัน

เนี่ยแหละฮะก็เป็นประเด็นเลยนะก็
ก็นะ ก็ ก็สงสารเจ้า สาว เหรอ ก็ นะ ก็ ทำไมทุกคนก็ก็แล้วก็ นึก
ก็ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าสาวละกัน นะคะ อืม
แต่ว่าแค่ยังไม่รู้ว่าเลื่อนจริงไหมใช่ไหมแค่ได้ยินมาว่าอาจจะเลื่อนอะไรอย่างนี้
ตอนนี้มีข่าวว่าเลื่อน มีข่าวว่าเลื่อน อืม เลื่อนเลยเหรอ อืม

ไม่รู้เหมือนกันเรามีกระแสข่าวมาแบบนั้นเดี๋ยวก็ต้องไปเช็คดูอีกที
จริงหรือไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยเนอะ สดกว่าไทย